มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องนักศึกษาเขาเดือดร้อน
แฝงตัวไปขโมยของในมหาวิทยาลัย

ขณะที่กำลังเข้าไปค้นขโมยของทรัพย์สินของนักศึกษาย้ำว่ามันเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนะ
ผู้ชมหลังผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพและข้อความบอกว่า
ถูกขโมยโทรศัพท์มือถือที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมลังศิษย์นะ
มธรรมศาสตร์ที่รังสิตนะครับในคณะพยาบาลเลยนะครับ
นางสาวพรปวีภาหามากนักศึกษาปีสองคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่า
วันเกิดเหตุก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน
ซึ่งปกติแล้วก็จะวางแบบนี้แหละครับในห้องนะฮะจู่เนี่ยมีรุ่นพี่ตะโกนขึ้นมาบอกว่า
มีคนหยิบโทรศัพท์ไปก็รีบวิ่งไปดูเพราะว่ามือถือหายไปแล้ว
ต่อมาก็ตามจนเจอตัวชายต่างชาติไปขอตรวจค้นแต่กลับไม่พบเลยก็ปล่อยตัวไป
แต่ก็มีการถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรครองหลวงนะครับ
ต่อมายังพบว่าเกิดเหตุลักษณะแบบคล้ายกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะฮะมีชายต่างชาติเหมือนกันนะฮะเข้าไปขโมยโน้ตบุ๊กของ
นักศึกษาปริญญาโทของคณะเศรษฐศาสตร์
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
พบว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ไปที่ธรรมศาสตร์
กับที่ขโมยของของนักศึกษาพยาบาลที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมภาพวงจรปิดของคณะทัศนมาตรศาสตร์

พบชาวต่างชาติคนเดียวกันอีก

เข้าไปขโมยโน้ตบุ๊กของนักศึกษาเช่นเดียวกัน
คนเดียวกันทั้งสามมหาวิทยาลัยนะครับ

ดำเนินคดีให้ได้เพราะว่าผู้ชายคนนี้

แล้วก็ไม่ใช่คนไทยมันก็ตามตัวยากเหมือนกัน
ว่าคงจะก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง

ในมหาวิทยาลัยทุกคนระวังตัวด้วย
จะไปไหนก็เอาของมีค่าติดตัวไปด้วย

กลุ่มมิจฉาชีพคนนี้อีกก็ได้นะครับ

ทั้งธรรมศาสตร์โดนหมดเลย